มีร้านอาหารแห่งหนึ่งก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน

คือพวกใบสวย ตอนนี้กำลังมา
โอ้โหมาเลยฮะตอนแรกเลี้ยงเล่น
กลายเป็นรายได้หลักเรียบร้อยแล้วฮะ ราคาแพงสุดที่เขาเคยขายสี่แสน ขายมาแล้วฮะ พี่สุภกิจ สุภกิจคันธวนิชอายุ สี่สิบหก ปี เดิมทีแกเป็นเจ้าของร้านอาหาร เฮ้ย เป็นเล่นไปพี่ต้น
ปิดไปแล้วปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เลยปลูกไม้ด่างรอบร้านอาหารแทนฮะตอนนี้มีด่างต้นด่างเนี่ยนะไม้ด่างหลายสายพันธุ์สองร้อยกว่าต้นราคาตั้งแต่หลักพันยัน

ใบนับใบขายเลยฮะอย่างด่างมิ้นเอาแบบตัวท็อปให้ดูหน่อยด่างมิ้นเนี่ยนับใบขาย สองถึงสี่ แสนบาทแล้วขาย
ต่อเดือนนะหลักแสนเหมือนเดิมแล้วเหมือนตอนเศรษฐกิจดีๆยังไงอย่างนั้นเลยเดี๋ยวฟังเสียงจาก
พี่สุภกิจ ค่ะ ถึงจุดหนึ่งเราสามารถชำเขาได้แบ่งจำนวนต้น
อยากแบ่งบ้างก็เลยทำมาเรื่อยเลี้ยงไปซื้อ

ไปเรื่อยๆนะครับผม จากตอนนี้กลายเป็นรายได้ รายได้หลักไปเลย ได้เสริม เป็นรายได้หลัก
เป็นธุรกิจเสริมแต่เป็นรายได้หลัก

พี่สุภกิจบอกหากสุปโชคนัทพงศ์ลสลิน
อยากได้ความรู้เรื่องการปลูกไม้ด่างเชิญได้เลย
ก็ใกล้อยู่ปลาจีนบุรีฮะ
อยู่ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วหากจะอยากซื้ออะไรติดไม้ติดมือก็เชิญได้เลย

เดี๋ยวผมดูต้นอื่นไปก่อน